ต่อกันที่เรื่องเซ็งอารมณ์เสียหงุดหงิดขัดใจคุณแม่หนิงจริงเลยนะคะ
งกรานที่ผ่านมาใครเขาก็แฮปปี้ดีดากัน
แต่ว่าคุณหนิงบอกเลยว่ามีเรื่องต้องปวดเฮดเพราะว่าจะต้องเสียตังค์เป็นหมื่นเลยทีเดียว

โทรศัพท์เจ้ากรรมนี่แหละค่ะเขาบอกว่าแหมเห็นมันเคลมมาดีดีบอกว่าลงน้ำได้หนึ่งเมตร
แต่ที่ไหนได้โดนน้ำราดหัวในวันสงกรานเนี่ย

เท่านั้นแหละค่ะโทรศัพท์ลาก่อนจ้า

พี่หนิงปานิตาก็เลยทนไม่ไหวนะครับ
แล้วก็ผ่านไอจีด้วยนะคะข้อความบอกว่าใช้โทรศัพท์แพงเครื่องตั้งสี่ห้าหมื่นโดนน้ำนิดเดียว
คุณหนิงย้ำนะคะว่าไม่ได้ทำตกน้ำนะคะหรือว่าโดนสาดน้ำจนเปียกปอนอะไรขนาดนั้น
แต่เครื่องเนี่ยท้ายที่สุดพังค่ะใช้ไม่ได้เอาไปซ่อมศูนย์นะคะศูนย์ก็คิดราคาซ่อมมาอีก สองหมื่น กว่าบาท
เธอบอกนี่เธอซื้อมาสี่ห้าหมื่นต้องซ่อมอีกสองหมื่นโทรศัพท์เครื่องหนึ่งจะปลาไปแสนนึงแล้ว
โอ้โหเป็นใครใครก็กรี๊ดแตกนะฮะเอาเป็นว่าโทรศัพท์กันน้ำไม่มีในโลกจริงหรือเปล่า
เอาไปฟังพี่หนิงแบบแค้นเครื่องใจนิดนึงค่ะ

โทรศัพท์เนี่ยเวลาที่มันโฆษณาว่ากันน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ไม่ใช่ว่าเราไม่รู้ว่าจริงแล้วมันก็กันไม่ได้เท่าไหร่หรอก
สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือน้องอยากจะลดน้ำดำหัว

เราก็ถือโทรศัพท์แบบไปไกลอย่างนี้

น้ำที่มันไปถูกโทรศัพท์เนี่ยมันคือกระเด็น
เราก็ไปเป่าทันทีทั้งที่เรารู้ว่ามันแค่กระเด็น
ให้กลับถึงบ้านมันก็ช็อตดับติดติดติดดับ
บอกว่าจะต้องเสียค่าซ่อมสองหมื่นหนึ่ง
เพราะว่าข้างในชื้นแต่เวลาโฆษณาเนี่ย
คือเหมือนโฆษณาแบบแช่น้ำได้ทีหนึ่งเมตรเป็นครึ่งชั่วโมง
มันโฆษณาเกินจริงไปเปล่าเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่ใช่แล้วอะ
เลยไปไหนไม่ได้ต้องประหยัดตังค์ในช่วงนี้
คุณหญิงก็บอกว่าอาจจะต้องมีการฟ้องสคบนะเพราะว่าใน

เขาบอกว่าในเคสนี้ยี่ห้อเดียวกับคุณหนิงเนี่ย
เขาก็โดนเหมือนกันก็มีหลายรายเหมือนกันนะคะ
ที่ชีช้ำหลังสงกรานกับเรื่องโทรศัพท์

คุณหญิงเปลี่ยนเลยนะคะนำไปใช้อันอื่นเลยนะคะ